สถาปัตยกรรมไทยเรียกสิ่งปลูกสร้างที่ประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมาว่าวิหารที่มาของการสร้างวิหารสันนิษฐานว่าสมัยเริ่มแรกนั้นมาจากการสร้างซุ้มจรนำเพื่อตั้งพระพุทธปฏิมาให้ติดกับองค์พระเจดีย์
ต่อมาเมื่อพระพุทธปฏิมามีขนาดใหญ่ขึ้นซุ้มจรนำเดิมจึงปรับขนาดขึ้นเป็นซุ้มทิศ
เมื่อพุทธศาสนิกชนมีศรัทธาที่จะสร้างพระพุทธรูปให้มีขนาดใหญ่ขึ้นที่เรียกว่าพระประธานจึงต้องสร้างแยกออกมาต่างหากจากพระเจดีย์และเรียกว่าวิหาร
วิหารจึงกลายเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์โดยเฉพาะโดยปริยายและถ้าสร้างวิหารขึ้นในแนวสัมพันธ์กับแกนเจดีย์จะเรียกวิหารเช่นนี้ว่าวิหารหลวง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน